อีกหนึ่งอุบัติเหตุค่ะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ปืนลั่นใส่ชายวัย สามสิบเอ็ด ปี ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ลั่นเพราะว่าเขาพกปืนเอาไว้แล้วคาดว่าปืนมันน่าจะหล่น
หล่นแล้วลั่นใส่เท้าตัวเองแล้วเสียเลือดมากนะคะ
เขาเลยเสียชีวิตในระหว่างที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปทำสวนบนภูเขานี่แหละค่ะ
ตำรวจสพพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งว่าพบศพ
คนถูกยิงเสียชีวิตบริเวณทางขึ้นเขาที่หมู่บ้านปลายอวนหมู่ห้าตำบลพรมโลก
ก็ประสานทั้งแพทย์และเจ้าหน้าที่มูลนิธิเข้าตรวจสอบนะคะ พอไปถึงที่เกิดเหตุ
บริเวณทางขึ้นเขาดังกล่าวก็พบศพของนายธีรพลจีโนพลอายุ สามสิบเอ็ด ปี
สภาพศพเขาเนี่ยมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนพกสั้นขนาดจุดสองสอง
ชนิดไทยประดิษฐ์บริเวณต้นขาซ้ายหนึ่งแผล
กระสุนฝังในแล้วตัวของนายธีรพลเนี่ยนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตข้างรถจักรยานยนต์
สภาพเก่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะ ในที่เกิดเหตุพบอาวุธปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์
ขนาดจุดสองสองหนึ่งกระบอกตกอยู่ร่องรอยก็คือมีการยิงไปแล้วหนึ่งนัด
จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ จากการสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวนายธีรพลเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวขึ้นไปบนภูเขาจะไปทำสวน
แล้วก็มีการเหน็บอาวุธปืนพกสั้นไว้ที่เอว เมื่อขี่มาถึงที่เกิดเหตุคาดว่าปืน
คงจะตกพื้นแล้วก็ลั่นใส่ต้นขาซ้ายหนึ่งนัดทำให้นายธีรพลเสียเลือดมากและก็เสียชีวิตนะคะ
ทางญาติเองเนี่ยบอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการตายหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ชนะสูตรศพแล้ว
ก็มอบศพให้กับญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ